น่าจะถูกฆาตกรรมมากกว่า เพราะว่าเหมือนกับว่ามันไป

ด้วยมั้งเพราะแม่ช่วยเงินมาหลายรอบแล้ว

ทีทีนี่แหละและรอบสุดท้าย
เนี่ย ที่เขาลงไปหาที่เกาะ
เลย แสนแปด ก่อนหน้านั้นก็ครั้ง ช่วยไปเท่าไหร่ครับ แล้วก่อนหน้านั้นนะฮะ

ครั้งอยู่ เตือนนี่ทั้งเตือนทั้งด่า แล้วแม่เคยเตือนเขาไหม

ทีนี้พอมารู้ข่าว
มันมันก็ รับไม่
ได้ ปุบปับไปเลย

ดูทีนึง ถ้าเขาไม่ลงไปนะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้อยู่ในความ

ว่า สภาพที่ทางกู้ภัยหรือ
ว่าตำรวจไปพบเนี่ยก็มีความ
น่าหวัดเสียวมากนะคะ

ของพื้นที่ที่เกิดเหตุภายในบ้านหรือว่า
ลักษณะ บาดแผลบนศพของทั้งสองคนนะคะ
แล้วก็ตอนแรกที่เขามาแบบแรกแบบเร็ว
เลยเนี่ยนะคะก็จะมองว่าเป็นการทะเลาะกัน
ของสามีภรรยาหรือเปล่านะคะแต่

เนี่ยทิศทางเปลี่ยนนะคะแล้วก็

จะเป็นคนอื่นเป็นคนฆาตกรรมแต่ว่า
จะมีใครหนึ่งคนจริงหรือเปล่านะคะหรือว่า
เป็นเรื่องแค่ชิงทรัพย์จริงหรือเปล่า

นะคะซึ่งส่วนใหญ่เป็นการโทรศัพท์
คุยกันนะคะคุณผู้ชมขอย้อนกลับ

วันนั้นแล้วก็ในระยะเวลา

ทีนี้ในส่วนของประเด็นที่พยายาม

ดีนั้นเนี่ยไม่เจอใครเลยจริงหรือเพราะ

ทั่งตอนหลังจากการเกิดเหตุแล้ว

ว่า แฟนของน้องกายนะคะ ก็ให้
กับตำรวจแล้วเรียบร้อยตามที่ออกมาเป็นข่าว

จรปิดไม่เจอใครเลยหรือเนี่ยนะคะณตอนนั้นนะคะ

คืบหน้าของคดีนั้นซึ่งต้องรอผลนิติวิทยา

ว่าลงพื้นที่แต่ว่าหนึ่งคนที่จะนั่งคุยกับ

รอง ขออภัยค่ะรองอธิบดีรองอธิการ

อาจารย์ ที่ที่ย้อนกลับไปคดีนั้นเพราะว่า
มัน ก็จริงเป็นคดีน่า

อาจารย์หมอค่ะอาจารย์ดูคดีนี้แล้วตอน

แวดล้อมเรื่องราวที่เกิดขึ้นอาจารย์

คัญที่สุด ในการที่จะบอกทิศทาง

เห็นสองคดีนี้นี่เชื่อมโยงกับเรื่องของกล้อง

เป็นการสืบก็อาจจะเป็นแนวทาง

ถ้าเกิดย้อนกลับไปเรื่องของพื้นฐานก็คือเรื่องการ

ข้อมูล พยานหลักฐาน

ถามแล้วว่าตกลงเป็นการฆ่า
กันเองนะครับหรือมีบุคคลที่สามค่ะนะครับ
แล้วก็มีการบอกถึงเรื่องบาดแผลนะครับ
ว่ามีการปาดที่บริเวณลำคอของผู้ชาย

ในกรณีของทางนิติเวชเนี่ยแน่นอนบอกได้ครับว่า

ตัวเองนะครับหรือผู้อื่นกระทำ
อย่างนี้เราบอกจากบาดแผลได้นะครับ

นะคะค่ะซึ่งถ้าเกิดเป็นบาดแผลกับ
วุฒิที่พูดถึงเนี่ยมันก็ต้องไปด้วยกัน

ว่าเป็นมีดปอกผลไม้แต่
แผลที่ศีรษะของผู้หญิงเนี่ยนะครับ

ที่ฉีกขาดแล้วทะลุกระโหลกทำ
ให้สมองไหลออกมาด้วย ซึ่งซึ่งดูมันก็
ยังไม่ค่อยสอดคล้องชัดเจนว่ามีดปอกผล
ไม้จะสามารถนะครับทะลุตัวกระโหลก

อย่างไรอาจจะมีอาวุธอื่นอีกหรือไม่นะครับใน

ยังไม่ไม่ตรงประเด็นอย่างที่

กับผู้สื่อข่าวนะคะคุณนัทธ

พงศ์สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับพี่จอมขวัญครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ ค่ะ

กันทีละเป้าค่ะเชิญค่ะ อ่าถ้าส่วนความ

คือที่สพเมืองระยองเนี่ยมีมีความ

ญาติญาติของฝั่งคุณครู
ทั้งสองท่านนะฮะก็เดินทางมา
ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
ก็หลังจากนั้นก็มีการออกไป

มรณบัตรแล้วก็ไปติดต่อโรงพยา

มี รถ ชุดสืบสวนของตำรวจ
สภ.เมืองระยองเนี่ย ขับออกไป
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ประมาณ ห้าถึงหก นาย
แต่ก่อนออกไปเนี่ยผมถามแล้วว่าเจ้าหน้าที่เขาไปไหนกันนะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเดินทางไปที่ตำรวจภูทรภาคสอง
เพื่อไปสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ที่มีการนำไปฝากไว้ที่ร้านแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองในจังหวัดชลบุรี

อันนี้ก็เป็นข้อมูลตั้งแต่ช่วงประมาณห้าโมง
จนถึงตอนนี้ครับทุกคนก็ยังคงต้องเฝ้ารอว่า
ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่พูดแล้วเจ้าหน้าที่ออกไปนั้นจะกลับมา
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ตามคำของเจ้าหน้าที่จริงหรือไม่
ตอนนี้ก็คือยังต้องรอความชัดเจนของตำรวจอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันครับ
ค่ะอย่างนี้นะคะคุณนัทพงศ์คือณตอนนี้เนี่ย
ข้อกล่าวหาที่ตั้งเพื่อออกหมายจับเนี่ยมีสองข้อกล่าวหาใช่ไหมคะ

ก็คือเรื่องของการฆ่าโดยไตรตรองแล้วก็เรื่องของการชิงทรัพย

ค่ะซึ่งซึ่งสองอันนี้เนี่ยนะคะตอนที่ออกหมายจับแล้วเนี่ย
ตำรวจได้บอก ทีมข่าวไหมคะว่าที่ออกเนี่ยใช้
ใช้หลักฐานอะไรไปขอออกหมายจับคะ
เท่าที่ทราบมาจากชุดสืบสวนนะครับพี่จอมขวัญก็คือเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย
ได้รับกล้องวงจรปิดจากโครงการของหมู่บ้านเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุ
แล้วก็เห็นอิริยบทของผู้ก่อเหตุอย่างชัดเจนก็คือ
มีการเข้ามาในพื้นที่โดยการขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
จากนั้นก็ไปคุยกับทางผู้เสียชีวิตทั้งสองคนภายในบ้าน
จากนั้นก็เมื่อเวลาผ่านไปสอง
เดี๋ยวเราติดต่อคุณนัทพงศ์ใหม่นะคะคืออย่างที่บอกค่ะอาจารย์
อย่างที่เราโยงกลับไปคดีน้องกายก็คือเรื่องของกล้องวงจรปิดก็มีผล
แต่กล้องวงจรปิดคดีนั้นเดี๋ยวขออีกรอบนึงนะคะเพราะว่าคนคาใจว่าเอ๊ะ
คือแฟนของกายก็ยืนยันคือเราไม่ได้กำลังจะบอกว่ากล้องวงจรปิด
ถ้าผิดไปจากที่เราเคยคุยกับตำรวจแล้วคดีจะพลิกนะคะเพียงแต่คนก็สงสัยว่าอ้าว
ทำไมไม่เห็นในกล้องวงจรปิดในเมื่อเด็กผู้หญิงก็ยืนยันนะคะแล้วก็
การที่เขาเข้าและออกจากบ้านนั้นเนี่ยนะคะกี่โมงเนี่ยมันมีผลต่อการคำนวณเวลาที่
เกิดเหตุการณ์ในบ้านด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณแม่หรือตัวเด็กผู้ชายก็แล้วแต่
อันนี้เหมือนกันค่ะคือคาดเอาก่อนนะคะเบื้องต้นว่าอาจจะมาจากกล้องวงจรปิดเป็นหลัก
ถึงมีการออกหมายจับ ใช่ไหมคะอาจารย์เดี๋ยวเราฟังพร้อมกันนะคะคุณณัฐพงศ์ค่ะ
คุณนัทพงศ์คือที่ออกหมายจับเนี่ยดูจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านทั้งขาเข้าขาออกเนี่ย
เห็นว่าเป็นคนคนนี้คนเดียวที่ที่อย่างน้อยคือมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับผู้ตายสองคนใช่ไหมคะ

เราคงไม่ต้องเถียงกันว่าเอ๊ะเรื่องสมมุติถ้าชิงทรัพย์ชิงมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มันมากขนาดที่คนจะฆ่ากันเลยหรือเพราะเราไม่รู้บทสนทนาเลย
ว่ามีอะไรหมางใจกันมาหรือเปล่านะคะแต่ทีนี้ค่ะอาจารย์
สมมุติถ้าจะคิดฉีกไปอีกแบบนึงซึ่ง
มันเดี๋ยวฉันก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ไหมจะลงมือคนเดียวได้เหรอ?
ฆ่าคนสองคนโดย ก็มีความสลดหดหู่มากนะคะ
วิธีการทำร้ายเนี่ยครับ คือคือในกรณีอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ต้องไปดูในเหตุพื้นที่เกิดเหตุนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย
ตามข้อมูลข่าวที่เราได้ทราบเนี่ยนะครับเรื่องของตัวศพเนี่ยนะครับ
ก็มี จุด เลือดนะครับที่ออกเนี่ยหลายจุดนะครับ
ต้องไปหาให้ได้ว่าจุดไหนเป็นจุดที่เกิดเหตุนะครับ
มันก็จะพอบอกพฤติการได้ว่าที่เกิดเหตุมันจะอยู่คนละจุดกัน
หรือคนละตำแหน่งกันนะครับในการกระทำ
อาจจะกระทำครั้งละหนึ่งคนนะครับแล้วก็กระทำอีกหนึ่งคน
อาจจะไม่ได้กระทำพร้อมกันทั้งสองคนคืออาจจะไม่ใช่คนหนึ่งคน
ต่อสู้กับคนสองคนนะครับหรือแม้กระทั่งว่าอาจจะดูร่องรอยของบาดแผล
นะครับว่ามีการต่อสู้หรือไม่บาดแผลเนี่ยมันจะบอกเราได้ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการต่อสู้มันก็จะเห็นเป็นร่องรอยของการต่อสู้
นะครับว่าบาดแผลอย่างนี้เรียกว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้
ป้องกันตัวเองนะครับ อาจารย์เดี๋ยวฉันขอค้างไว้กรณี
อาจารย์ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าถ้าในข่าวพูดถึงแค่มีดปอกผลไม้
กับแผลแผลตรงคอของอาจารย์หนึ่งคนอาจจะไม่ได้กังขาเท่าไหร่
ใช่ ครับ แต่ อาจารย์อีกหนึ่งคนถ้ามีบาดแผลที่ทะลุเข้าไปในกระโหลกได้

ช่วงนี้คงไม่มีนะครับเพราะว่า มันน่าจะเป็นช่วงของของติดตามข้อมูลคืบหน้าเพราะว่ามันก็จะต้องคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ
กล้องของคือตอนนี้ตำรวจที่ไปขอออกหมายจับเนี่ย
คือใช้จากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านเท่านั้นใช่ไหมคะ

แล้วก็เห็นว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแล้วก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์เปลี่ยนคันออกไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ค่ะตรงตรงที่บอกว่าเข้ามาคุยกับผู้ตาย ใช่ครับ
คนเนี่ยอันนี้คือกล้องวงจรปิดจับได้หรือได้จากพยานแวดล้อมคะ จากกล้องวงจรปิดเนี่ยเท่าที่เท่าที่ผมได้ไปคุยกับรปภหมู่บ้านหรือว่าเท่าที่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยผมผมได้ข้อมูลเพียงแค่ว่า
คนก่อเหตุเนี่ยขับเข้าไปแล้วก็เข้าไปในตัวอาคารบ้านของ ผู้ตายนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในบ้านก่อนที่ช่วงเวลาต่อมาเขาก็จะขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์เนี่ยออกมา แล้วก็ขับออกไปทางหลังหมู่บ้าน
ออกไปทางข้างหลังเหรอคะ ใช่ครับออกทางหลังหมู่บ้านครับ อ่า
ขาเข้าเข้าข้างหน้าขาออกออกข้างหลังใช่ไหมคะ เอ๊ะตอนตอนขาเข้ามาเนี่ย ใช่ครับ
ตามปกติแล้วหมู่บ้านเขาต้องมีแลกบงแลกบัตรหรืออะไรยังไงไหมคะ
พี่รอปภบอกไหมคะ พี่รปภบอกว่ารอบแรกเนี่ย
เหมือนกับทางเจ้าของบ้านเนี่ยมีการบอกไว้ว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาติดต่อเกี่ยวกับดูรถ
ดูเรื่องซื้อขายรถจักรยานยนต์
แล้วก็เหมือนกับมีการแนะนำ guideline ไว้แล้วอะไรประมาณนี้ครับพี่จอมขวัญแล้วก็
เห็นว่ารอบที่สองเนี่ยที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาเหมือนกับจะเดินเข้ามา
เดินเข้ามาทางประตูหลังหรือยังไงเนี่ยแหละครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เองก็
ก็ไม่ไม่อยากจะบอกข้อมูลเกี่ยวกับสำนวนคดีอะไรให้กับทางสื่อมวลชนได้ทราบมาก อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็เลยก็เลยมีการผนวกข้อมูลกันแล้วก็ ความน่าจะเป็นที่สุดก็คือเป็นเป็น
เขาบอกว่ามีการเข้าออกเข้าออกถึงผู้ต้องหาเนี่ยอยู่สองครั้งด้วยกัน
เอาอย่างนี้นะคะคุณนัทพงศ์อันนี้เรารายงานแบบคุยกันนักข่าวคุยกัน
ก็คือว่าจริงแล้วเนี่ยยังไม่ได้เป็นข้อมูลชุดเดียว
อย่างเป็นทางการจากตำรวจออกมาใช่ไหมคะ
แต่ว่าก็เป็นในส่วนของการสื่อข่าวของผู้สื่อข่าวนั่นแหละนะคะ
แล้วก็มาไปถามพยานแวดล้อมต่าง
คาดว่าน่าจะเป็นลักษณะที่ไม่ใช่อยู่ดีก็ดุ่มเข้าไป
อาจจะมีการนัดแนะกับผู้ตายไว้ก่อน
แล้วก็ผู้ตายก็อาจจะสั่งรอปภหมู่บ้านเอาไว้ก่อนด้วย
เพียงแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าการเข้าออกเนี่ยเข้าข้างหน้ากี่รอบข้างหลังกี่รอบ
เข้าโดยมอเตอร์ไซค์เดินเท้าเข้ามาทั้งเข้าทั้งออกเนี่ย
คือรายละเอียดอันนี้ยังไม่ออกมาแบบแบบเป็นชุดเดียวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับยังยังไม่ยังไม่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ
เพราะว่ามันเป็นเพียงการคาดการณ์ของการทำงานของสื่อมวลชนเท่านั้น
แต่ที่แน่เนี่ยการไปออกหมายจับเนี่ยคือน่าจะมาจากกล้อง
จับได้ว่ามอเตอร์ไซค์เข้าคนละคันกับขาออกใช่ไหมคะ

ตอนที่เข้าไปเนี่ยพี่รอปภเขาเห็นไหมว่า
เจ้าของบ้านก็เปิดให้เข้าบ้านตามปกติ
ไม่ได้แบบปีนเข้าไปแอบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าใช่ครับเป็นการเข้าไปโดยโดยเจ้าของบ้านเปิดให้ตามปกติครับ
ไม่ได้เป็นการปีนหรืองัดแงะบ้านเข้าไป
มีใครทันสังเกตไหมคะว่าตอนที่เข้าไปที่เห็นครั้งแรก
หรือครั้งล่าสุดก่อนที่จะเป็นขาออกเนี่ยมันห่างกันกี่ชั่วโมงคะ
พี่รอปภเขามีบันทึกหรืออะไรไว้ไหมคะ
พี่รอพอเนี่ยมีบันทึกครับแต่ว่าตัวตัวเขาเองก็ไม่กล้าที่จะให้ข้อมูลอะไรกับทาง
ทีมข่าวมาก ค่ะทีนี้เรามาที่ตัวรถค่ะคุณนัทพงศ์คือรถเนี่ยไปเจอที่ชลบุรี
แล้วก็จากข่าวเนี่ยก็บอกว่า คาดว่าคนที่ถูกออกหมายจับเนี่ยมีเพื่อนเป็นตำรวจ
เพื่อนเป็นตำรวจเอารถไปอะไรล่ะไปไปส่งต่อให้ที่ชนบุรีอย่างนี้ป่ะคะ
คือข่าวออกมาแบบนี้ดิฉันเข้าใจถูกต้องไหมคะ
ครับก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังเป็นเพียงแค่ข้อมูลกระแส
กระแสครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.เมืองระยองเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ออกมาชี้แจงหรือว่าข่าวเกี่ยวกับพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีเองก็ดี
หรือตำรวจภูธรภาคสองที่มีการรายงานว่าพบรถจักรยานยนต์
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลออกมาเปิดเผยว่าเจอในลักษณะแบบไหนเจอมาฝากกับใคร
หรือว่าเจอยังไงมันก็เป็นเพียงข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ได้รายงานมาเพียงเท่านั้นครับ
ตอนนี้ที่คุณนัทพงศ์กับผู้สื่อข่าวจากหลายสำนักรออยู่เนี่ยรออยู่ที่สพเมืองระยองไหมคะ

แล้วรถมาถึงที่สพเมืองระยองยังคะ
ตอนแรกมีการคาดการณ์ว่ารถเนี่ยจะเข้ามาประมาณสักสองทุ่มถึงสามทุ่มครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมันมันมันต้องอยู่ที่การ คาดเดาของเจ้าหน้าที่ว่าจะมีการเข้ามาคืนนี้ไหม
เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่นั่งอยู่ในในโรงพักเนี่ยครับเขาก็บอกว่าไม่แน่อาจจะมาพรุ่งนี้ทีเดียวก็ได้โดยจะเอาบุคคลสำคัญมาสอบปากคำเพิ่มก็ได้
ก็ก็พูดเป็นเป็นกว้างๆไปทั้งหมดยังไม่ได้เจาะจงว่าเป็นอะไรยังไงครับ
เอ๊ะได้ได้ข่าวไหมคะว่าได้ตัวคนที่ถูกออกหมายจับหรือยังคะ
เท่าที่ไป สอบถามกับทางชุดสืบสวนนะครับเขาบอกว่ายังไม่ได้ตัวนะครับแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการแกะรอยเส้นทางการหลบหนีอยู่
เจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งด้วยว่ายังอยู่ในพื้นที่ระยองไหมหรือว่าออกนอกพื้นที่แล้วเขาก็ยังไม่ได้กำหนดพื้นที่ด้วยครับ ค่ะ
คุณนัทพงศ์ตอนนี้เนี่ยนะคะยังยังเป็นประเด็นหลักว่าน่าจะเกิดจากการถูกคนอื่นทำร้ายไม่มีประเด็นเหลือที่ว่าสองคนจะทำร้ายตัวเองอีกแล้วถูกไหมคะ

แล้วก็ตอนนี้เนี่ยข่าวที่ในพื้นที่เนี่ยนะคะคิดว่าคนลงมือน่าจะมีแค่คนเดียวหรืออาจจะมีคนอื่นร่วมด้วยคะ
ในกระแสข่าวเนี่ยบอกว่าอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ยืนยันครับว่าในคดีนี้เนี่ยจะมีมากกว่าหนึ่งจริงหรือเปล่า

เพราะว่าถ้าจากวงจรปิดของหมู่บ้านที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้ก็คือ มีคนขับรถเข้าไปแล้วออกมาเนี่ยเพียงคนเดียว

แล้วก็เห็นว่ากำลังตรวจสอบกันอยู่ที่ตำรวจภูธรภาคสองด้วย ค่ะ

คือคุณณัฐพงศ์ครับอยากทราบว่าเห็นบอกว่ามีเรื่องของหนังสือรับรองการตาย
เพื่อจะไปแจ้งนะครับขอเกี่ยวกับเรื่องใบมรณบัตร
ได้เห็นไหมครับว่าว่าเขาระบุสาเหตุการตายไว้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ทางญาติเพียงแค่ออกเอกสารครับ
แต่ว่ายังไม่ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลระยองครับอาจารย์ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยญาติบอกว่าจะไปรับศพที่โรงพยาบาลประมาณห้าโมง
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดทราบเรื่องเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งทางทีมข่าวอีกทีหนึ่ง
แต่ด้วยด้วยเวลาด้วยที่มันเย็นแล้วก็น่าจะล่วงเลยเวลาก็กลัว
อาจจะมีปัญหาการเดินทางในช่วงเวลากลางคืนทางญาติก็เลยเปลี่ยนใจ
แล้วก็เปลี่ยนที่จะไปติดต่อรับศพที่โรงพยาบาลระยองเนี่ยในวันพรุ่งนี้แทนครับ ค่ะ
บาดแผลเบื้องต้นนี่ของ ของ ฝ่ายหญิง เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ อ่า ใช่ ใช่
บาดแผลเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองอะบอกผมเพียงแค่ว่าในที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็มีเพียงมีดปอกผลไม้เหมือนกับที่เราทราบข่าวเลยครับ
แต่ว่า มันก็มีคำถามให้น่าฉุกคิดเหมือนที่อาจารย์เองก็ดีหรือที่จอมขวัญเองก็ดีที่ตั้ง
ข้อสังเกตว่าการที่ผู้หญิงเนี่ยถูกทำร้ายจนถึงขั้น กะโหลกเนี่ยมันมัน
มันทะลุจนถึงข้างสมองไหลเนี่ยมันจะต้องมีมากกว่ามีดปอกผลไม้
ซึ่งคำถามนี้มันก็ยังเป็นคำถามที่เจ้าหน้าที่จะต้องออกมาชี้แจงครับ
เพราะว่าณตอนนี้ตำรวจเองยังไม่ได้มาชี้แจงอะไรเกี่ยวกับมูลเหตุ
หรือว่าการก่อเหตุทั้งหมดในเรื่องนี้ครับ
แล้วประเด็นที่ที่มีคนพูดถึงว่าได้ยินเสียงเป็นข้างบ้านได้ยินเสียงว่ามีเสียงปืน
นะครับดังเนี่ยอันนี้อันนี้ยังเป็นประเด็นที่ที่ยังยืนยันอยู่ไหมครับ
ประเด็นนี้เท่าที่ผมได้ก่อติดแล้วก็ได้เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ
ก็ไม่ได้มีใครยืนยันอย่างแน่ชัดว่ามีเสียงปืนดังขึ้นจริงหรือเปล่า
เพราะว่าในพื้นที่ของบริเวณหลังหมู่บ้านครับเป็นทางเป็นทางค่อนข้างเหมือนกับค่อนข้างเปลี่ยวแล้วก็มืด
อาจจะเป็นกลุ่มของเด็กแว้นหรืออาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นมาขับรถแข่งอะไรก็ได้
อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานของชาวบ้านที่เขาแบบ เสียงมันดัง คล้ายๆก็เป็นได้เหมือนกันอืม
ค่ะครับผมทีนี้ที่อาจารย์ถามเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองถามจากอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือพี่กู้ภัยที่เข้าไป
ยังไงเดี๋ยวคุณนัทพงศ์ต้องรายงานตลอดอยู่แล้วนะคะ

ว่ามีจำนวนคนเป็นไปได้ไหมที่เป็นแค่หนึ่งคนหรือมีมากกว่านั้น
และบาดแผลก็จะบอกได้ด้วยว่าตกลงมีแค่มีด
แล้วมีดที่ใช้เป็นมีดปอกผลไม้เล่มเดียวจริงหรือเปล่า
แล้วที่ได้ยินข่าวนะคะแค่ข่าวเอ๊ะได้ยินเสียงโปรงเสียงปืนจะมีหรือเปล่านะคะ
แต่เสียงปืนเนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันในข่าวไหนเป็นเพียงกระแสข่าวเท่านั้น
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับพี่กู้ภัยที่เข้าไปสักครู่ค่ะ
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวเราถามจากอีกหนึ่งท่านนะคะอาจจะได้เห็นพื้นที่ด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นพนักงานดับเพลิงแล้วก็เป็นกู้ภัยเทศบาลนครระยองนะคะ
คุณอนุพงศ์วงสูงค่ะคุณอนุพงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับค่ะ

อ่าคุณอนุพงศ์คะตอนที่เข้าไปเอาเอาสภาพที่เห็น
เอาตามสายตาที่เดินเข้าไปทีละก้าวเลยค่ะเห็นอะไรบ้างคะ
ก็เห็นเป็นโต๊ะทำงานครับแล้วก็เลือดบริเวณโต๊ะทำงานครับ แล้วก็เป็นคราบเลือดบริเวณจากชั้นล่างขึ้นไปบนชั้นสองครับผม

พบศพผู้ชายครับแล้วก็เป็นศพผู้หญิง
เพราะว่าเป็นศพผู้หญิงอาจจะโดนของแข็งทุบที่ศีรษะครับผม

ในตัวบ้านครับชั้นล่างครับผม

ก็จะมีรอยเลื่อนจากจากชั้นล่างขึ้นไปชั้นสองครับเป็นรอยลากขึ้นไปครับ
ลากเนี่ยเห็นทั้งที่ตรงบันไดและที่ตรงกำแพงหรือเปล่าคะ ถูกต้องครับ
คือมันมันสามารถมองออกได้เลยใช่ไหมคะว่าเป็นการลากขึ้นลากลง
คือทิศทางมันชัดเจนใช่ไหมคะ ใช่ครับทิศทางชัดเจนครับ
เพราะว่ามันมีรอยเลือดกองใหญ่แล้วก็บริเวณลากขึ้นไปแล้วก็มีแบบ
เหมือนเอามือไปจับกำแพงอะครับผมลากขึ้นไปถึงชั้นสองครับ
มือเนี่ยน่าจะเป็นมือของคนที่เป็นคนลากไม่ใช่มือของคนโดนลากใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่แน่ใจครับผมแต่ว่าเป็นรอยมือแน่นอนครับ
อ่าทีนี้ในในส่วนของ ชั้นสองที่เจอเนี่ยนะคะ
ตกลงแล้วเนี่ยศพของทั้งสองคนเนี่ยนอนห่างกันไม่มากนะคะ
ไม่มากครับประมาณไม่ไม่ถึงเมตรครับครึ่งเมตรครับ
อยู่ปลายเท้าของผู้ชายครับศพผู้หญิงอ่า
แล้วก็เอาผ้าไว้ผ้าที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าครับค่ะ
ขอในส่วนของครูผู้ชายก่อนนะคะคุณครูผู้ชายเนี่ยบาดแผลที่ชัดเจนคือครูโดนปาดคอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่ามีมีร่องรอยบาดเจ็บลักษณะอื่นอื่นหรือว่ามีร่องรอยต่อสู้อะไรยังไงที่มือของครูผู้ชายหรือตรงไหนยังไงบ้างไหมคะ
ร่องรอยนี่มีบาดแผลแทงตามร่างกายอะครับทั้งทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับแล้วก็แต่ผู้หญิงเนี่ยจะจะถูกของแข็งไม่ทราบไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นอะไรครับทุบทุบที่เสร็จเอ่อทุบที่ศีรษะครับ
กระโหลกแตก อ่า เดี๋ยวเรียนขอที่ครูผู้ชายก่อนครูผู้ชายเนี่ยบาดแผลแทงตามตัวมีแล้วก็โดนบาดแผลปาดที่คอของครูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นอกเหนือจากนั้นไม่ได้มีรอยทุบรอยอะไรเหมือนครูผู้หญิงใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ อ่าทีนี้ในส่วนของคุณครูผู้หญิงที่คุณอนุพงศ์เล่าให้ฟังเนี่ยคืออย่างนี้ค่ะคือข่าวมันมีทั้งว่าเป็นเป็นมีดเนี่ยแทงที่หัว
แล้วก็เข้าไปจนจนบางข่าวรายงานว่าขอขออภัยคุณผู้ชมนะคะคือสมองไหลออกมาคือลักษณะ บาดแผลตรงหัวครูผู้หญิงเนี่ยมันเป็นบาดแผลโดนของแข็งทุบแล้วกะโหลกเปิดหรือว่าเป็นลักษณะ แบบแบบเหมือนโดนมีดแทงคะ ถูก ต้องครับ
ผมผมมองว่าเป็นของแข็งทุบอะครับเพราะว่ามันมีสมองไหลออกมาครับ ค่ะ
อนุญาตถามนิดเดียวนะคะเพราะว่ามีผลต่อวิธีการลงมือคือว่าของแข็งที่ที่คิดว่าทุบเข้าไปที่หัวครูเนี่ยเท่าที่เราเห็นบาดแผลอยู่บริเวณไหนบ้างคะ
บริเวณที่ศีรษะอย่างเดียวครับกกหูครับ
กกหูด้านด้านใดด้านหนึ่งใช่ไหมคะ

ไม่มีตรงกลางกระหม่อมหรือตรงไทยทอยใช่ไหมคะ

แล้วเท่าที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยที่ศีรษะของครูผู้หญิงเนี่ยมีรอยมีดแทงเข้าไปไหมคะ
ที่ศีรษะไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพราะว่าเพราะว่าตอนขึ้นไปก็เอาผ้าคุมได้แล้วครับ
อ๋อ ค่ะ ภาพ แล้วครับเพราะว่าภาพมันมันมันไม่น่าดูเท่าไหร่ครับ
ครับที่ที่กกหูนี่หมายถึงตรงตรงตำแหน่งขมับหรือเปล่าฮะ

ตรงขมับก็จะเป็นลักษณะตรงใกล้กับกกหู
เข้าขมับเลยใช่ไหมคะ คือแผล
น่าจะจากน่าจะจากด้านหลังครับผม

แต่ใกล้เคียงคือหลังกกหู ถูกไหม ใช่ครับใช่

ครับตำแหน่งที่โดนนี่เป็นบาดแผลเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็นบาดแผลลักษณะเป็นบาดแผล
ตรงผิวหนังฮะฉีกขาดเยอะไหมครับ
เป็นบาดแผลลึกชะกันนะครับผม ครับแล้ว
แล้วตัวผิวหนังนะฮะของหนังศีรษะเนี่ยเป็นรอยฉีกเยอะไหมครับ
อันนี้ให้รายละเอียดไม่ได้ครับพี่เพราะว่าตอน
เพราะว่าตอนที่ผมขึ้นไปอีกทีคลุมผ้าแล้วอะครับ
ใช่ค่ะทีนี้ที่ที่เห็นว่ามีรอยแทงตามร่างกายเนี่ยทั้งครูผู้หญิงและครูผู้ชายคือมีรอยแทงตามร่างกายทั้งคู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่จะหนักหน่อยเพราะว่า เฉือนคอเนี่ยครับก็ลึก ลึกมากครับลึกมาก
ของผู้ชายนะครับส่วนของผู้หญิงนี่มีมีบาดแผลถูกแทงตามลำตัวไหมครับ ใช่ครับใช่

มีหลายบาดแผลตามลำตัวเห็นเห็นเป็นบาดแผล ฉกรรจ์บ้างไหมครับหรือว่าเป็นบาดแผลเล็กน้อยใช่ครับ
เป็นบาดแผลเหมือนเหมือนเหมือนบาดแผลแทงอะครับผม
ครับผมแล้วบริเวณแขนของทั้งคู่เนี่ยทั้งสองคนนะครับมีแขนกับมือนะครับมีร่องรอยบาดแผล จากอาวุธไหมครับ

ใช่ครับไม่เห็นนะครับเพราะว่าเพราะว่าตอนที่กองพิสูจน์หลักฐานขึ้นไปให้เจ้าที่ลงมา เอ่อที่
ว่าคือข่าวมันออกมาอย่างนี้ค่ะคุณอนุพงศ์ว่าพบมีดปอกผลไม้
ทีนี้ เอ่อถ้าถ้านะคะถ้าเป็นลักษณะของแข็งทุบหัวครูผู้หญิงจริงเนี่ยมันมีอะไรที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นอาวุธอื่นที่ทำให้เกิดบาดแผลที่หัวครูผู้หญิงไหมคะ
ไม่มีนะครับแต่ว่าแต่ว่าสันนิษฐานจากด้านล่างนะครับ
เพราะว่ากองเลือดเยอะอาจจะ อาจจะเอาหัวโขกเอาจับหัวโขกไหมครับ
หรือว่ายังไงอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ากองเลือดด้านล่างเนี่ยเยอะมากครับ
แต่ว่าในส่วนของอาวุธที่เราเห็นตกอยู่หรืออยู่ใกล้ศพหรืออยู่ใกล้กองเลือดเนี่ย
ไม่ได้มีเห็นอะไรเพิ่มเติมจากมีดปอกผลไม้เลยเหรอคะ ไม่มีครับไม่มีครับ
มีดปอกผลไม้มันเป็นมีดมันมันใหญ่ประมาณแค่ไหนคุณอนุพงศ์มันมีหลายขนาดเนอะ
ปอกหัวไม้นี่ตอนผมเข้าไปนี่กองพิสูจน์หลักฐานก็เก็บไปแล้วนะครับก็ยังไม่เห็นแต่ว่าบาดแผลนี้ชะกันมาก
น่าจะใช้มีดใหญ่กว่าปอกผลไม้นะครับผมว่าอืมอันนี้เราดูจากแผลตามร่างกายหรือขออนุญาตนะคะ
ดูจากแผลที่คอครูผู้ชายคะ ถูกต้องครับแผลจากครูผู้ชายครับเพราะว่าบาดแผลจากการลึกมากครับ
ครับตรงตรงกองเลือดที่บอกว่ากองเยอะมากเนี่ยกองใหญ่เนี่ยมันกองเดียวหรือหรือสองกองครับอ่า
กองเดียวครับกองเดียวครับ จะจะมีจะมีจะมีจุดเกิดเหตุอะครับ กองเดียว
เป็นกองเล็กอะครับกองเล็กเนี่ยก็จะอยู่อ่าโต๊ะทำงานครับ อ่า ค่ะ ครับ
หยิบโต๊ะทำงานปุ๊บแล้วก็ถัดจากโต๊ะทำงานมาเนี่ยกองเลือดจะใหญ่มากครับ
ใหญ่จนแบบเต็มพื้นที่ของอ่าเต็มพื้นที่ทางเดินนะครับ อืม
ดูลักษณะแล้วน่าจะเดี๋ยวนะคะคือที่ที่ถูกลากขึ้นไปเนี่ย
ว่าเป็นศพของครูครูท่านไหนคะ ทั้งสองคนนะครับผมว่า
แสดงว่าคิดว่าในในความเป็นจริงคือพบกองเลือดที่โต๊ะทำงานกับที่พื้น
แล้วก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากข้างล่างทั้งสองคนเลย
แล้วก็ลากขึ้นไปใช่ไหมครับ ใช่ครับประมาณนั้นครับ อืม
ไม่เป็นไรค่ะคืออย่างนี้คุณอนุพงศ์คือเอาเท่าที่คุณอนุพงศ์
ตามประสบการณ์ที่เห็นแล้วก็ที่เจอนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเราต้อง
รอยืนยันจากตำรวจอยู่แล้วแหละนักข่าวก็รอ เหมือนกันใช่ครับใช่ครับใช่
แต่ทีนี้คุณคุณอนุพงศ์เอ่อเท่าเท่าที่ดูเนี่ยนะคะ
ลักษณะรอยเลือดที่ลากนะคะที่ลาก คือคิดว่าเป็นการลากสองศพสองรอบเลยเหรอคะ
อืมน่าจะน่าจะเป็นการลากสองรอบครับเพราะว่ามีเอ่อเพราะว่ามีรอยลากตอนเข้าห้องเลยครับ
อืม คืออืมแต่นึกไม่ออกนะว่าถ้าถ้าเกิดเหตุที่ชั้นหนึ่งจริงจะ
จะขึ้นเอาขึ้นไปทำไมทั้งสองสองร่างนะคะคุณอนุพงศ์มีอะไรเพิ่มเติมที่คิดว่าเป็นข้อสังเกตได้ในข่าวบ้างไหมคะ
ที่เราเข้าไปพื้นที่นะคะ ไม่มีนะครับทีแรกเข้าที่เกิดเหตุก็นึกว่าอ่า
เป็นฆาตกรรมฆาตกรรมแบบแฟนผัวเมียทะเลาะกันอะไรแบบนี้ว่า
แต่ว่าดูบาดแผลแล้ว สองทั้งสองคนแล้วครับมัน มันมันน่าจะมีบุคคลที่สามเข้ามาครับ
เพราะว่าบาดแผลทั้งสองคนนะครับเป็นชะกันมากครับ ไม่สามารถทำร้ายกันเองได้ครับ
เข้าใจค่ะคุณอนุพงศ์ค่ะได้ได้ข้อมูลพอสมควรเลย
ยังไงทางรายการขอบคุณตอนนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คือต้องทำเวลาค่ะคุณผู้ชมครับผมครับ
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรานัดเดี๋ยวเราดูจากเวลานะคะว่าจะเป็นคุณพ่อของคุณครูเอ็ม
หรือว่าเป็นคุณแม่บุญธรรมของครูเอ็มกับครูแนนแต่ว่าที่อาจารย์ถามเข้าเป้าเลยนะคะคุณผู้ชม
คือ เอ๊ะคนเดียวไหมแล้วแล้วถ้านะคะถ้าข้อสังเกตคือการทำร้ายกันที่ชั้นล่าง
ครับแล้วเป็นการลากขึ้นไปทั้งสองคนเนี่ยไม่รู้เป้าหมายเลยนะคะ

คุณผู้ชมคะอย่างที่เราคุยกันมานะคะอาจารย์ก็คือยังไม่ได้รู้อย่างเป็นทางการ
ว่าตกลงแล้วแผลที่แท้จริงเป็นอย่างไร
แน่แล้วจุดที่ทำให้เสียชีวิตทั้งคู่นะคือที่ไหนนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ตั้งคำถามมันมันมีข้อสังเกตอะไรบ้างคะ
ครับคืออย่างนี้ครับคือในส่วนของนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย

เอาข้อแรกก่อนข้อสำคัญเนี่ยบาดแผลที่
ของคุณผู้ชายที่เสียชีวิตนะครับ

ในทางนิติเวชศาสตร์นะครับ
เราสามารถแยกได้นะครับว่าบาดแผลเนี่ย
เกิดจากการกระทำตัวเองหรือถูกผู้อื่นกระทำ

ลักษณะมีคมอย่างไรอะไรเงี้ยเราบอกได้

บอกขนาดอาวุธยาก แต่บอกทิศทางได้ว่า อ่า

เพราะเราจะวัดขนาดของอาวุธได้

อันนี้ตัวสำคัญในเดียวกันเมื่อครู่นี้
ที่ที่ถามถึงเนี่ยถามว่ามีบาดแผล
บริเวณแขนมือหรือไม่

ถ้าถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับด้วยอาวุ
เขาจะปกป้องตัวเองด้วยการยกมือขึ้นมาบัง
หรืออาจจะหรือจะปัดมีดหรือทำอะไรก็ตามถ้าถูกทำร้าย

ถ้าเราจัดลำดับว่าถูกแทงก่อน

มันก็จะมีรอยร่องรอยของการต่อสู้ให้เห็นว่าเนี่ย
ลักษณะอย่างนี้บอกได้ว่าเขาไม่ได้ฆ่าตัวเองตายหรอก
เขาเนี่ยถูกคนอื่นทำเพราะว่า
มันมีร่องรอยให้เห็นว่ามีการต่อสู้อยู่ แต่เดียวกันถ้าเราจัดลำดับใหม่ บอกว่าไม่แน่เขาอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัว อาจจะถูกปาดที่ลำคอก่อน แต่ปาดแล้วค่อยมาแทง ค่ะ

มันมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่

หรือถ้ามันมีผลอื่นๆอีกของการตรวจนะ

หรืออะไรบางอย่างที่มีฤทธิ์ต่อจิตประสาทที่ทำให้
ไม่มีสติในขณะที่เขาถูกกระทำหรือไม่ร่องรอยบาดแผลพวกนี้มันก็จะตอบได้
ทันทีว่าอ๋อเขาไม่ได้ต่อสู้เลย อาจารย์ถ้าถ้าเอางี้นะคะคุณผู้ชม
คือเราถามบนพื้นฐานที่ข้อมูลออกมาแค่นี้ก่อนนะคะ
คือถ้าเป็นการตั้งข้อสังเกตที่คุณอนุพงศ์บอกคือว่าน่าจะเกิดเหตุจากข้างล่าง
ครับแล้วพาขึ้นไปข้างบนทั้งคู่ อันนี้อาจจะ มันมันบอกอะไรได้ไหมคะ
ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริง คือคือเหมือนที่ถามนะครับนั่นคือ
เรากำลังถามว่าจุดที่มันน่าจะเป็นจุดที่เกิดเหตุ
ซึ่งเขาก็สมมติฐานให้ว่าเห็นกองเลือดขนาดใหญ่
ก็น่าจะเป็นจุดที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็เห็นกองเลือดอยู่บนโต๊ะ
ก็น่าจะเป็นจุดที่เกิดเหตุนะครับแต่กรณีพวกนี้
มันอาจจะต้องดูรายละเอียดมากกว่านั้นนะครับในลักษณะของการกระทำเนี่ย
อย่างเอามีดแทงหรือมีดปาดคอนะครับมันก็จะมีเลือดกระเซ็นที่ค่อนข้าง
รุนแรงใช่ไหมครับเพราะมันรุนแรงเนี่ย
มันก็จะกระเด็นออกนะครับไปตามฝาผนังตามจุดต่าง
ซึ่งพวกนี้มันจะบอกให้เห็นได้ว่าพอมองจากจุดพวกนี้
โดยพยานโดยแวดล้อมแล้วเนี่ยมันจะบอกจุดที่เกิดเหตุได้
จุดที่เลือดออกอย่างเดียวเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่า
บางครั้งบางคราวเนี่ยมันจุดอีกเกิดอีกที่หนึ่งมายกมาวางไว้ตรงนี้
เลือดก็จะออกเยอะตรงนี้เป็นการพักรอแล้วค่อยลากขึ้นก็ได้
เพราะจริงมันต้องไปดูรอยหยดเลือดทั้งหมดซึ่งโดยภาพรวม
ซึ่งพิสูจน์หลักฐานเก็บหมดแล้วแหละ แน่นอนเขาก็ต้องเข้าไปเป็นหลักของเขาอยู่แล้ว
แล้วก็มีมีรอยนิ้วมือกี่คนมีดีเอนเอของคนกี่คนที่เกี่ยว
ต้องเป็นหน้าที่ ทำแน่นอน เก็บหมดแล้วแหละ นะคะอย่างอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชม
คืออันนี้ตอนนี้ที่นักข่าวร้องก็คือของที่ออกมาอย่างเป็นทางการ
สาเหตุการเสียชีวิตของครูทั้งสองท่านนะคะแล้วก็ ดี เอ็น เอ นี่อาจจะไม่ได้ออกเร็วมากเท่าไหร่ คือ
อาจจะต้องเร่งถ้าเกิดอยากต้องการได้ข้อมูลเร็วก็
ต้องเรียกเพราะจริงมันก็มีระบบขั้นตอนของการทำงานของตำรวจอยู่
แต่อีกอันหนึ่งของผู้หญิงนะครับที่เราได้ข่าวเนี่ยตามข้อมูลเนี่ย
มันไม่ใช่อาวุธของมีคมอย่างเดียวมันมีบาดแผลที่เกิดบาดแผลที่ลักษณะ
อาจจะไม่ใช่ของมีคม มากระแทกบริเวณศีรษะแต่ตามลำตัวก็ยังมีของมีคมอยู่ด้วย ค่ะ
เพราะมีลักษณะถูกแทงไอ้ถูกแทงเนี่ยบอกอาวุธได้บาดแผลที่ถูกกระแทกเนี่ยเป็นศีรษะ
อย่างสมมุติถ้าเกิดเป็นค้อนอ่าเป็นของแข็งอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ
อย่างค้อนนี่เราบอกได้พอตีไปที่ศีรษะเนี่ยมันจะเห็นร่องรอยเลย
บอกได้เลยว่าลักษณะอย่างนี้มันเกิดจากค้อนเพราะมันจะไปทิ้งร่องรอยบนกระโหลกให้เราเห็นชัดเจนได้
ของแข็งมีไม่มีคมอะไรยังไงก็ยังพอบอกได้เพราะจะบอกตัวของอาวุธได้
แล้วก็ไปหาหน้าที่เกิดเหตุเพื่อเป็นวัตถุพยานที่ใช้ประกอบในคดีเนี่ยได้ ค่ะ
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวเราคุยกับคุณแม่บุญธรรมของทั้งครูเอ็มแล้วก็ครูแนนนะคะ
ถ้าไม่มีเวลาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตามข่าวนี้กันต่อนะคะ
คุณแม่บรรทมเจริญผลค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ค่ะทางรายการขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ
แม่ค่ะตอนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลหรือว่าทางตำรวจเนี่ยบอกชัดเจนแล้วหรือยังคะว่าครูเอ็มเนี่ยเสียชีวิตจากบาดแผลแบบไหนแล้วครูแนนเสียชีวิตจากบาดแผลแบบไหนอะค่ะ
ยังเลยค่ะเพราะว่าเห็นทางคุณพ่อคุณแม่เขาคุณพ่อคุณแม่แท้เขาที่มารับศพวันนี้นะคะ
เขาบอกผลชนสูตรเดี๋ยวจะส่งตามไปอะไรสักอย่างนี้ค่ะ
เพราะเราก็ช่วงวุ่นวุ่นกันอยู่ ค่ะแล้วเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ส่วนไหนได้บอกไหมคะว่าครูทั้งสองท่านเนี่ย
เสียชีวิตจากอะไรคือคือของครูผู้ชายเนี่ยอาจจะชัดในแง่ของบาดแผลที่คอนะคะ
แต่ครูผู้หญิงเนี่ยมีใครพอบอกไหมคะตอนนี้ ก็คือครูผู้หญิงเนี่ยนะ
เขาบอกมีบาดแผลที่หัวแต่แม่ก็ไม่รู้ว่าโดนอะไรอืม
แต่ก็มีบาดแผลที่ลำคอด้านหลังสองรอย อ๋อ อืม
แต่ว่าทางของเอ็มเนี่ยทางของเอ็มก็คือเขาก็เละพอสมควรอะ
เท่าที่แม่ลองมีเวลาในช่วงตั้งแต่เกิดเหตุที่รับแจ้งเนี่ยนะคะ
คือคุณแม่สงสัยสาเหตุว่าครูสองคนจะถูกทำร้ายจากเรื่องอะไรมากที่สุดคะ
คือ คือลูกสองคนเนี่ยนะมาสเตอร์เอ็มกับมิดแมนเนี่ยนะ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ดูแลลูกชายแม่มาตั้งแต่อยู่ม๓
ก็คือความสนิทสนมก็คือเขาก็เรียกแม่ตั้งแต่วันแรก
จนเรามาศึกษาอุปนิสัยเขาเราก็ดูแล้วว่าเออเขาดีทั้งคู่
เขาเป็นคนที่มีมนุษย์สัมพันธ์ดีพูดจาดี
และด้วยที่แม่มองนะแม่ก็ไม่เคยเห็นที่เขาจะเล่นอะไรที่ไหนยังไง
จนมาหลังเนี่ยที่เขามาขอยืมตังค์มาขอตังค์แม่

ตอนนี้แม่เห็นว่ามันบ่อยไงแม่ก็เลยเรียกเขาลงมาถามว่ามันอะไร
มันยังไงเขาก็รับสารภาพกับแม่ว่าเขาติดหนี้พนันบอล
แม่ก็เลยบอกเขาว่าเอ็มต้องเลิกนะ
ถ้าเอ็มไม่เลิกมันเสียถึงอนาคตถึงการงานนะเพราะการพนันไม่เคยทำให้ใครร่ำรวยหรอกลูก
เพื่อแม่แล้วเขาก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาขายรถไปแล้ว
เขาขายรถแอคคอร์ดไปแล้วแต่แม่ก็ไม่รู้ว่าได้เอาเงินจำนวนนั้นอะ
ไปใช้หนี้เขาหรือเปล่าอืมแล้วเขาก็บอกแม่มาสองเดือนก่อน
ว่ามีคนอะ เอ่อขู่ฆ่าเขาเราก็เลยบอกเอ็มก็ต้องระวังตัว
แม่ก็เลยถามว่าเอ็มเอ็มพอบอกแม่ได้ไหมว่าเขาพวกนี้
คือใครยังไงเพื่อแม่จะได้ช่วยคุยได้
เพราะหนี้พนันถ้าเราพยายามใช้เขามันก็น่าจะหมด
แต่ถ้าเอ็มปล่อยให้คาราคาซังอย่างเงี้มันคงไม่ได้ที่แม่ช่วยเหลือเอ็ม
เพราะแม่เป็นห่วงเพราะเอ็มเป็นมัสเตอร์และเมียก็เป็นมิตรของโรงเรียน
แล้วก็ถามว่าด้วยตัวเอ็มกับแนนเนี่ยด้วยฐานเงิน
เดือนแม่ก็ดูแล้วว่ามันน่าจะพอใช้ในช่วงที่ลูกมาขอ
เราก็คิดว่าก็น่าจะพรบ้านเพราะเขาซื้อบ้านด้วย มีซื้อรถด้วย จ้ะ
ซื้อดูคติมาด้วยเราคิดว่าเออลูกน่าจะเดือดร้อนคงทำไม่ทันเพราะ
ก็บนว่าสอนพิเศษไม่มีอะไรไม่มี เราก็ช่วยด้วยเจตนาไม่ใช่ว่าให้ยืม จ้ะ
นะคะก็คือให้เหมือนลูกขอแม่ เข้าใจแม่จ๋า

แม่ค่ะคือที่บอกว่าโดนขู่ฆ่าเนี่ยขู่ฆ่าจากเจ้าหนี้บอลเหรอคะ
เขาก็ไม่ได้บอกค่ะเขาบอกว่ามีคนครูฆ่าเอ็มนะแม่
เราก็เลยบอกแล้วเอ็มยังไงเอ็มไปแจ้งความไว้หรือยัง
เขาบอกเขาแจ้งไว้แล้วแต่แม่ก็ไม่ได้ติดตามเรื่องของเขา
แม่คิดว่าเขา คงจะเครียดหรือพูดด้วยอาการที่ว่าจะมาหาตังค์หรือเปล่าหรือยังไง
แต่เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามีคนขู่ฆ่าเขา
แม่จ๋าครูครูเคยบอกไหมว่าคนที่มาขู่ฆ่าหรือว่าเจ้าหนี้เนี่ยเป็นคนมีสีไหมเป็น
ไม่บอกเลยไม่บอกอะไรเลยสักอย่างเดียว แค่บอกว่าเป็นหนี้พนันบอลเท่านั้นเองแต่ แม่ก็เลยถามว่าขายรถแล้วมันจะจบไหมมันต้องจบนะลูกไม่งั้นมันจะเสียหายหมด อ่าอ่าอ่า อ่า

เดี๋ยวนักข่าวเนี่ยจะต้องถามจากคุณแม่เพิ่มเติมนะคะ
คือเราได้คุยกันสั้นแต่เดี๋ยวยังไง
นักข่าวของไทยรัฐก็จะถามคุณแม่อีกเยอะเลยนะคะ
โดยเฉพาะเอกสารถ้ามาแล้วอะเนาะ ค่ะ

ขออภัยเวลาน้อยจ้ะแม่ขา

คุณผู้ชมขออภัยค่ะคือได้เราได้สายคุณแม่ค่อนข้างจะเวลากระชับ
อาจารย์ถ้าอย่างนี้เนี่ยอาจจะแคบลงมาได้
ทีนี้ตกลงว่าจะหวังผลจากเป็นหนี้
หรือว่าจะมาป้นทรัพย์หรืออะไรอันนี้ไม่รู้
แต่ที่แน่ยังไงสุดท้ายคือรอเอกสารเท่านั้น

ตัวบาดแผลตัวบาดแผลมันบอกอาวุธได้

เขาจะเป็นคนที่รายงานได้ดีที่สุดนะคะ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
รอนักข่าวรายงานจากพื้นที่วันนี้ขอบคุณอาจารย์ก่อนนะคะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะสวัสดีค่ะ